คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะก็จะมีศิลปินดารานะคะ
แวะเวียนมาเยี่ยมเยี่ยนบันเทิงไทยรัฐอยู่ตลอดเลยนะ
ล่าสุดเลยค่ะกับวงนี้เลยนะคะสี่หนุ่มวงอินดี้ค่ะ
นอกจากจะมาสวัสดีปีใหม่แล้วนะคะยังหอบเพลงใหม่
ชายไม่ทราบชื่อมาฝากแฟนอีกด้วยนะคะ
ต่อกันเลยค่ะทางด้านหนุ่มปอนทายาทเจ้าของธุรกิจเพลาเพลินจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ก็มาชวนคนรักธรรมชาติไปดูความสวยงามของสวนดอกไม้ที่เปิดใหม่
พร้อมแอบกระซิบด้วยนะว่าตอนนี้ตัวเองหันมาจับไมค์ร้องเพลง
เราขอปิดท้ายค่ะที่พระเอกเบนสันติราชนะคะที่ควงนางเอกเฟรนดีนา
พร้อมชวนแฟนละครค่ะสมบัติมหาเฮงเนี่ยดูกันด้วยแล้วกันนะคะ
สมัยนี้คลื่นลูกใหม่มันเยอะสลับสับเปลี่ยนกันมา
แล้วก็บันเทิงไทยรัฐยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกสังกัดนะคะ